ไม่อยากอ่านข่าวนี้เลยเขาบอกว่าเพจจับโป๊ะบันเทิงเนี่ย
ออกมาเปิดประเด็นโพสต์ถึงคนในวงการบันเทิง
ช็อกวงในเล่ามาไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้
ส่งกำลังใจให้กับดารานุ่มมากฝีมือ
ประกบตัวแม่มาแล้วนับไม่ถ้วน
เขาแค่ลือหนักว่าเป็นโรคร้าย
ชาวเน็ตก็บอกว่าเข้ามาครับเป็นดาราคนไหนก็ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องอะ
ขอให้หายไวนะคะ ใช่ไหมคะ

แต่เขาแค่ลือใช่ไหมอาจจะไม่จริงก็ได้ใช่ไหมพี่มด
มันก็เป็นจริงนี่แหละแต่ก็หมายถึงว่าคนอย่างมันไม่ตายง่ายหรอก

มันก็แบบทุกคนก็ป่วยได้อะนึกออกป่ะ อืม อืม แต่แค่ว่าพอป่วยแล้วรู้วิธีการรักษาแล้วก็กำลัง ใจ ถูก
เขาก็มีการรักษาที่ดี คืออย่าจิตตกแบบอย่าเนาะแต่ว่า
สำคัญสุดเรานี่แหละ คนรอบข้าง ไม่ไม่แต่มีคนดูแลเขาใช่ไหมแม่หมายความว่า ก็มีอะก็แบบพ่อแม่เขาแหละ กำลัง
กำลังใจดีมันสู้ ถ้าสมมุติจะพูดอันนี้เป็นข่าวแล้วนะ อืม

เขาสู้เขาสู้มากด้วย แต่หมายถึงว่าตัวเขาเองอะ ต้องยอมรับว่าชีวิตทำงานมาเยอะ ชีวิตเป็นนักแสดงแบบเยอะถ่ายถ่ายเช้าเช้าถ่ายเช้าถ่ายเช้าถ่ายเช้า อืม อืม

หมอออกกำลังกายตลอดเวลา จ้ะ
หมอฟิตเน็ตตลอดเวลา

แบบดูซิมันมันมันวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไหม
ไอไม่หยุดหรือเปล่า เออไอ
ไอไอไออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา